ยะโสธรรันยองนครนายกเนี่ยนะคะ
แต่ส่วนใหญ่อยู่ที่ภาคอีสาน
ครับขอมือนะฮะขอยื่นมาหน่อยมาแตะหน่อยฮะขอรับดวงหน่อย
ขอแสดงความยินดีนำนาเดอร์
ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ศาลนะ
ก่อนหน้านี้ฉันไปหนองคายไปซื้อเหมือนกัน

เริ่มดูกันที่จังหวัดศรีสะเกดกันเลยนะคะ
จังหวัดศรีสะเกดเนี่ยต้องบอกว่าไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรจริงนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
ลูกของคุณป้าที่ถูกงวดนี้เนี่ยก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับไปสิบสองล้านบาท

เนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านก็เลยแห่ไปแสดงความยินดีนี่คือโฉมหน้าเศรษฐีใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ
และดีใจกันยังไม่ถึงเดือนเลย

คุณป้าที่ถูกงวดนี้บอกว่าแหมหนี้สินลูกชายที่ถูกสิบสองล้านก่อนหน้านี้

ชาวบ้านก็แห่ไปร่วมแสดงความยินดี
ที่บ้านเลขที่ร้อยหนึ่งหมู่สิบสี่ตำบลสี่อำเภอขุนหานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ก็มีทั้งญาติพี่น้องเพื่อนบ้านแสดงความยินดีกับนางบุภาจันคามิเห็นไหม
จันคามิกับร้อยตำรวจโทธาวรจันคามินะคะเป็นสองสามีภรรยา
เนื่องจากว่าคุณบุภาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้
จำนวนสองใบได้รับเงินสิบสองล้านบาท
หลังจากที่ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยลูกชายก็คือนายพงปะนดจันคามิ
ก็เพิ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบรับเหนาะไปสิบสองล้านบาท
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แล้วดูสิงวดนี้มาแม่อีกอะ
แล้วถูกใหญ่ทั้งนั้นเลยคุณสิบสองล้านติดกันสองงวดในบ้านนี้

เขาทำบุญอะไรกันมานะครับผมผมจะได้ไปทำบุญตามเนี่ยนะฮะ
นี่ค่ะคุณป้าบุภาบอกว่าก็จริงแล้วเนี่ยเล่าแบบนี้นะฮะ
บอกว่าหลายวันก่อนตัวเองนั่งอยู่ที่บ้าน
มีพ่อค้าเดินมาขายลอตเตอรี่
จากนั้นก็มีหลานชายชื่อว่าน้องลีโอนะคะ
ก็นั่งอยู่กับคุณป้าบุภานี่แหละค่ะ
ทีนี้ก็เลยบอกหลานบอกว่าหยิบสลากให้ย่าสองใบสิ
หลานก็บอกไม่รู้จะหยิบเลขอะไรนะฮะ

หมายถึงคุณป้าบุภาเขาเกิด ยี่สิบสี่ มีนาใช่ไหม
วันเลือกตั้งพอดิบพอดีเลยค่ะ
ก็เลยหยิบสลากชุดที่มีเลขท้ายลงท้ายด้วย๒๔
พอเอาสลากมาตรวจเท่านั้นแหละค่ะ
หลังจากที่หวยออกปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ได้รับเงินไปสิบสองล้านบาทนะคะ

โทรศัพท์ไปนามัศกาลกับท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านสิ
ติดต่อบอกว่าขอจองกระถิ่นในพรรษานี้
เพื่อที่จะทำบุญใหญ่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
บุญต่อบุญนะเนาะเขาเชื่อว่างั้นนะ
ฟังเสียงคุณป้าผู้โชคดีหน่อยฮะ เราได้เลข
อะไรจากไหนฝันอะไรไหม ไม่หลานชายหยิบให้ว่า หลานหลานชายคนนี้เหรอ
ก็เลย ก็เลยตรงนั่นเลย ได้สิบสองล้าน อ๋อ ค่ะ จ้า
แล้วจะใช้อะไรฮะเนี่ยเอาเงินไปใช้อะไร

ถูก ก็จองกระถินแล้วกระถินเงินล้าน ค่ะ จองไปแล้วเมื่อกี้ไป อ๋อกระถินเงินล้าน อ๋อ

ไม่ไม่นี่เมื่อกี้เนี่ยถูกแล้วเนี่ยก็จองเลย

จองเลยนะคะกระถิ่นเงินล้านนะคะ
ไม่ได้โทรหาลูกนะโทรหาพระเลย
เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะครับ

ไปดูเศรษฐีอีกที่ที่ขอนแก่นนะฮะ

คุณโกศลแดนไกรแก้วอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ

ซึ่งที่บ้านเนี่ยโอ้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข
มีการตั้งวงรับประทานอาหารและฉลอง
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

เข้ามาร่วมรับประทานอาหารและแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะครับ
คุณลุงโกศลซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

ตัวคุณลุงเองจริงแล้วชื่นชอบตัวเลขยี่สิบสี่อยู่แล้ว
ได้ตามติดตามซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่ลงท้ายด้วยเลข ยี่สิบสี่ มาโดยตลอด
โดยงวดนี้เป็นงวดที่ห้าที่ติดตามซื้อ
เขาบอกว่าตามงวดไหนต้องตามนานนะ

สมมุติเลขทะเบียนรถป้ายแดงของคุณเนี่ย

ตามอีกสักงวดสองงวด

งวดนี้เป็นงวดที่ห้าที่คุณลุงโกศลติดตามซื้อ
ซึ่งเมื่อวานนี้ไปหาซื้อเลขสองสี่ที่ชอบ
และยังมาตรงกับเลขดังหลวงพ่อคูณคือสองสอง
และเลขวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนา
จนโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
กลายเป็นเศรษฐีไปทันทีนะครับ

ที่จังหวัดสุรินมีเศรษฐีใหม่เหมือนกัน
ที่นี่สองใบสิบสองล้านนะคะ
ผู้โชคดีคือนางสุนชัยทองอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านบ้านโนนสำรานตำบลกระเทียมอำเภอสังขะค่ะ

เอาลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยนะคะ

คือเรื่องของเรื่องคือ เจ็ดแปด วันที่ผ่านมาไปซื้อของที่ตลาด
เดินผ่านแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาด

จากนั้นแม่ค้าก็เลยเสนอมาให้
เลขที่มันใกล้เคียงที่มันอยู่ในใจเนี่ย

มองดูแล้วก็ใกล้เคียงซื้อก็ได้
ซื้อมาสองใบและหลังจากนั้นปรากฏว่า
หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลมันประกาศรางวัลเนี่ย
เอามาตรวจดูถูกค่ะสองใบ
ตื่นเต้นดีใจบอกลูกบอกหลานบอกญาติ
ทุกคนดีใจด้วยนะคะว่าคุณยายเนี่ย
รับโชคก้อนโตจากนั้นก็เลยชวนกัน
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยนะคะ
แต่วันไหนจะไปขึ้นเงินที่กองสลาก
บอกว่าขอปรึกษาลูกและญาติก่อนนะคะ
เราไม่มีภาพเคลื่อนไหวแต่นี่เป็นภาพนิ่ง
ให้คุณผู้ชมได้ ตอนไปแจ้งความนะ สิบสอง ล้านนะครับของคุณยายนะฮะ ค่ะ ต่อกันที่นครนายกเลยนะคะ

คุณมนูลบุญรอดอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลพิกุลออกอำเภอบ้านนานะคะ
ไปพร้อมกับลูกสาวก็คือนางสาวรัชดาบุญรอดนะคะ
เดินทางไปที่โรงพัก
เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้หนึ่งใบ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

ทีนี้คุณมนูเล่าบอกว่าตัวเองมีอาชีพทำนาเลี้ยงปลา
ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อสามวันก่อนนะคะฝากเพื่อนที่ดื่มกาแฟด้วยกันนั่นแหละ
ซื้อลอตเตอรี่บอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดบ้านนามาให้ใบซิ
ฝั่งวัดสมบุญคง ตอนแรกเนี่ยจะซื้อใบเดียวแต่เพื่อนเนี่ยซื้อมาสามใบ
โดยคุณมนูลบอกว่าเจาะจงเลยนะคะบอกว่าเอาเลขท้ายที่เป็นสองสี่
ถามว่าสองสี่เนี่ยท่านได้แต่ใดมา คุณมนูญบอกว่าก็มันเป็นวันเลือกตั้งไง นั่นสิ
ก็เลยซื้อเลขสองสี่หลังหวยออกเนี่ยก็เลยมาหยิบมาดูมาตรวจ
จนพบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบซื้อมาสามใบถูกหนึ่งใบ ครับ
ถามว่าเงินที่ได้จะเอาไปทำอะไรแน่นอนนะคะหนึ่งเอาไปใช้หนี้
เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็จะแบ่งให้ลูกทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปนะคะ ค่ะ
ยังไม่หมดนะฮะโอ้ไปที่ยโสธรหนุ่มพนักงานห้างนานาพันธ์คุณขวัญชัยสายพลอายุ สามสิบสี่ ปีเนี่ยฮะ
อยู่บ้านตับเต่าตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
พี่ขวัญชัยเนี่ยโอ้โหหล่อจังเลยนะฮะพี่คงใจดีด้วยแหละผมว่านะ
เพราะพี่เป็นเศรษฐีคนใหม่แล้วเผื่อพี่จะคิดถึงพวกเรานะฮะถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสอง ล้านบาท
คุณขวัญชัยเปิดเผยว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยอยู่แล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ฝันว่าได้ไปจับปลาแล้วก็ใช้ไส้เดือนเป็นเหยื่อล่อ
ปรากฏว่าตอนไปหาไส้เดือนเนี่ยมันหาได้เต็มมือเต็มไม้เต็มมือเลยนะในฝันนะ
ก็เลยไปดูคำทำนายฝันผมก็เลยไปดูตามพี่เขา
เลขทำนายฝันที่เขาบอกว่าฝันเห็นไส้เดือนตัวใหญ่ยาวเนี่ย
ส่วนเลขมงคลเด่นรอง
ก็กลับไง เขาก็กลับเป็น สอง
แล้วเขาก็ไปพ่วงกับเลือกตั้งสสยี่สิบสี่มีนาคม
ประกอบกับตัวพี่เขาก็ชอบเลขยี่สิบสี่เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
จึงไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ที่แผงขายหน้าห้าง
เลือกเอาเลขท้ายสองสี่มาสองใบ

แต่มีเลขสองสี่แค่สองใบจึงซื้อมาสองใบ
หลังออกสลากปรากฏถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ

ในเบื้องต้นจะใช้หนี้ใช้สินให้กับแม่ก่อน
แล้วก็จะซื้อหนังสือจำนวนห้าร้อยเล่มบริจาคให้กับทางวัด
ที่ให้ความเคารพนับถือศรัทธา
ส่วนที่เหลือนำมาเก็บไว้เป็นทุนให้กับครอบครัว

ถามว่าหมดหรือยังคนโชคดีเศรษฐีใหม่ยังไม่หมดนะคะ
ขยับเข้ามาใกล้กรุงเทพไปที่ระยองฮีกันหน่อยนะคะ
ระยองมีเศรษฐีป้ายแดงสองท่านด้วยกัน
ท่านหนึ่งนี่คนนี้เมียให้โชค

คือคุณออสรุ่งเรืองอายุห้าสิบปีค่ะ
นำสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดจำนวนสองใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
มาลงบันทึกประจำวันที่โรงพักเมืองระยองไว้เป็นหลักฐานนี่เห็นไหม
ยิ้มเห็นฟันครบเลยนะคะ
คุณออสเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อเช้าของเมื่อวานเนี่ยนะคะ
คุณนิตยาศรีช่วยเป็นศรีภรรยาของตัวเองนี่แหละค่ะ

โทรศัพท์บอกมาบอกว่าให้ช่วยหน่อย
หาซื้อเลขท้ายสี่สี่สองให้หน่อย
บอกว่างวดนี้น่าจะใช่เลขนี้แหละ
ทีนี้ตัวเองก็เลยไปหาซื้อปรากฏว่าคือไม่มีค่ะ

ไปซื้อเลขลงท้ายด้วย๒๔

หลังจากที่มันออกสลากรางวัลที่หนึ่งออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
พอไปดูไปตรวจเนี่ยปรากฏว่าโอ้โห
ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะก็เลยรีบโทรกลับไปบอกภรรยานะคะ
บอกว่าเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบนะคะได้สิบสองล้าน
แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทำบุญที่วัดหม่อนแก้ว
สุโขทัยซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิด
และส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
ส่วนพี่ท่านนี้ค่ะท่านนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เมียให้โชคถูกไหม
ท่านนี้พระให้โชคนะคะใช่คุณวิทูลลีดีอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เป็นผู้ดูแลโครงการหมู่บ้านแคปิตอลถนนริมน้ำ
ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองนะคะถามว่าพระให้โชคยังไง
ยังไงอะ คุณวิทูลบอกว่า คุณวิทูลเนี่ยถือเคล็ด
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองระยองเนี่ย
นัดให้ไปหาเวลาแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ก็เลยตัดเล่นสองตัวค่ะ
เอาสองสี่ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะจำนวนสิบใบ
ปรากฏว่าหนึ่งในสิบถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับเงินหกล้าน
เป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตาเลยนะคะ แสดงความยินดี
หลวงพ่อนี่ตั้งใจนัดเวลา ให้โชคให้ลาบเลยนี่คุณผู้ชม